เกิดเหตุการณ์ชายวัย สี่สิบหก ปี
ก็ซ่อนตัวอยู่ภายในห้องน้ำภายในบ้านหลังหนึ่ง
หลังจากที่ก่อเหตุไปล่วงละเมิดเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
โดยล่อหลอกให้เด็กหญิงมาที่ป่า
จากนั้นก็ลงมือกระทำชำราวนะครับล่วงละเมิดทางเพศ
เมื่อวานทั้งตำรวจเอ่ยทั้งชาวบ้านเอ่ยทั้งผู้นำชุมชนเอ่ย
ช่วยกันล้อมจับชายวัยสี่สิบหกปีคนนี้ไว้นะครับ
แล้วก็ชายคนนี้หลังจากที่ถูกจับได้
สารภาพว่าตัวเองทำไปเพราะเมาสุรา

กำลังตำรวจภูทรละหารทรายจังหวัดบุรีรำ
พร้อมด้วยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ
ช่วยกันปิดล้อมจับกลุ่มนายวิโรธศรีอ่อน
อายุ สี่สิบหก ปีชาวจังหวัดสะแก้ว
หลังจากหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำภายในบ้านของภรรยา
พื้นที่บ้านโคกแดงตำบลสำโรงใหม่
โดยนายวิโรธได้ก่อเหตุล่อลวงเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
นักเรียนชั้นป๓ไปบังคับล่วงละเมิดทางเพศ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ตัวเขาเองอ้างว่าทำไปเพราะมึนเมา
จึงเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้น
จากการสอบถามพี่สะพ้ายของผู้ต้องหาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
ช่วงเย็นวันเกิดเหตุคือวันเสาร์ที่ผ่านมา
เห็นนายวิโรธน้องเขยปั่นจักรยาน
โดยมีเด็กหญิงผู้เสียหายซ้อนท้ายไปด้วย
แต่ตอนนั้นก็คิดว่านายวิโรธจะพาเด็กหญิงไปส่งที่บ้านตา
กระทั่งตาของเด็กหญิงโทรศัพท์มาสอบถามว่าเห็นหลานสาวบ้างไหม
ก็เลยเอกใจสังหรณ์ใจว่าน่าจะเกิดเรื่องกับเด็กหญิงคนนี้

กระทั่งเห็นเด็กหญิงกลับมาที่บ้าน
ในสภาพที่มีเลือดเปลือเปื้อนเสื้อผ้า
และมีอาการตื่นกลัวครับ

แต่ตอนแรกถามไปนะว่าเป็นอะไร
เล่าให้ฟังว่าถูกนายวิโรธล่วงละเมิดทางเพศ
พาเด็กหญิงไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ตามร่างกายของน้องมีรอยช้ำต่างด้วย
น่าจะถูกนายวิโรธทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
พี่สะพ้ายของนายวิโรธยังบอกอีกนะครับว่า
ตอนแรกเด็กหญิงไม่กล้าพูดความจริงนะครับ
แต่เค้นถามไปถามมาก็พูดว่าถูกนายวิโรธบังคับขืนใจ
ตัวของพี่สะพ้ายเองนะครับรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าน้องเขยจะมีพฤติกรรมอย่างนี้
ทั้งที่เพิ่งจะมาอยู่บ้านได้เพียงสองเดือน
ที่สำคัญเพิ่งจะมาทราบว่านายวิโรธ
เคยเป็นผู้ต้องหาหนีหมายจับของสถานีตำรวจ
ภูทรบ้านบึงจังหวัดชมบุรีในข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยนะครับ
ด้านของพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายวิโรธไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
และแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กโดยขู่เข็นประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายเด็กอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้นะครับ
นี่คือการแจ้งข้อหานายวิโรธนะครับ
ช่วงนี้ข่าวกระทำชำราวเด็กล่วงละเมิดทางเพศเด็กเยอะเหลือเกินนะครับ